มาดูเรื่องของการตีความ

มาเป็นสถิติในการวัดดวงกันหน่อย

ในห่วงเดือนเมษายนของปีนี้
แล้วก็ย้อนกลับไปในปีก่อนเนี่ย
งวดของลอตเตอรี่ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน

มีเลขอะไรอยู่ในรางวัลที่หนึ่งบ้าง

พบว่าเลข๒อยู่ในรางวัลที่๑
ของงวดเดือนเมษายนเกือบทุกปี

ดังนั้นไปย้อนดูกันหน่อยนะฮะ
ดูตั้งแต่งวดของเมื่อวานนี้

รางวัลเลขท้ายสามตัวก็มีเลขสองด้วยนะครับ
นั่นก็คือ เก้าสองสี่ นะครับ

เดือนเมษายนในช่วงสามปีที่ผ่านมานะครับ

นี่ฮะก็มีเลขสองในรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็มีเลขสองในรางวัลเลขท้ายสามตัวด้วย

ย้อนกลับไปวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ก็มีเลขสองในรางวัลที่หนึ่งด้วย
แล้วก็มีเลขสองในรางวัลเลขหน้าสามตัวด้วย

งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย

ก็มีเลขสองเบิ้ลเป็นเลขหน้านะฮะ
อยู่ในรางวัลที่หนึ่งของงวดนั้นด้วย

แล้วก็มีเลขสองอยู่ในเลขท้ายสามตัวด้วย

เห็นไหมฮะรางวัลที่หนึ่งของเดือนเมษายน

ของงวดวันที่๑เมษายน๕๙

อันนี้แค่ ถอย หลังอะไรคุณ

ตอนนี้สองสอกำลังบอกโชค

อันนี้ตามสถิติเราก็ย้อนดูนิดนึง

แต่เลขสองไปปรากฏอยู่ในทั้ง

โอ้โหเห็นไหมเลขสองมันถูกฉลก
กับเดือนเมษายนหรือเปล่า
ย้อนกลับไปเมษายนปี สองพัน

งั้นเราคงต้องย้อนกลับไปทุกปีแล้วนะเนี่ย
อันนี้เอาสถิติตั้งแต่ปี๕๘ถึงปี๖๑มาให้ดูเห็นไหม
เลขสองเนี่ยก็ถือว่าเป็น

เลขสองผูกดวงไว้กับเดือนเมษายน
แล้วเดือนเมษายนเดี๋ยวอีกงวดหนึ่งนี่ใช่ไหม?

เป็นวันหยุดวันสงกรานเนี่ย
แต่ว่ากองสลากก็ยังออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด

ก็ไม่รู้ว่าจะผูกดวงกับเลขสองอีกหรือเปล่านะฮะ
นี่เป็นสถิติแล้วก็เป็นแค่ตัวเลข
ในความจริงเขาบอกคนที่มีโอกาสถูกลอตเตอรี่เนี่ย
ไม่เคยใช้หลักเกณฑ์ใดมาประกอบการตัดสินใจเลย

บางคนบอกโอ้โหเลขไหนมันลอยออกมาจากแผง
ใบไหนที่มันปลิวอะไรนะ

นี่คือหลักเกณฑ์

กองสลากย้ำว่าการซื้อลอตเตอรี่

เพราะว่ากองสลากจะนำเงินกำไรบางส่วน

ช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม

ก่อนที่จะช่วยราชเสริมรัฐ

ตรวจสอบกระเป๋าเงินของท่านเองก่อน
เพียงพอที่จะซื้อหรือเปล่านะฮะ

การลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงทั้งนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ